จริงเหรอใช่กัญชาจริงเหรอคุณผู้ชมฮะ
ผู้ชายข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเสพจนหลอน
ได้ยินเหมือนหูแว่วบอกว่าเป็นพระเจ้าสั่งมาอ่า

ชื่อเป็นมงคลนะแต่สิ่งที่ทำเนี่ย
ไปปาดคอประดิษฐ์ที่มานอนเฝ้าสวนทุเรียนอะ
น้ำแข็งพี่เบิร์ตเสียงกระซิบเสียงสั่งมาให้ทำอย่างนี้หรอ?

นายอวยพรทองแท่นอายุสามสิบหกปี
คนก่อเหตุเนี่ยโดนตำรวจคุมตัวไว้ได้ครับ
เนื้อตัวเสื้อผ้านี่เต็มไปด้วยเลือดฮะ
ก่อเหตุสะเทือนขวัญฆ่าปาดคอนายประดิษฐ์
อายุสามสิบสองปีนอนจมกองเลือดอยู่ข้างบ้าน
เหตุเกิดช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับ
ไปดูสภาพศพของนายประดิษฐ์ผู้ตายเนี่ยพบว่า
ลำคอโดนมีดเฉือนหลอดลมขาดนะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอรอยเลือดเป็นทางเลย

มีกองเลือดอีกกองใหญ่ครับ ไปดูในบ้านหน่อยมีอะไรมีมีดพระเปื้อนเลือดยาวหนึ่งเมตรด้วยครับ ตกอยู่แถวห้องครัวหลังบ้านก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่ฮะนายประดิษฐ์ผู้เสียชีวิต
ไปสอบปากคำนายอวยพรคนก่อเหตุเล่าให้ฟังว่านายประดิษฐ์ผู้ตายเนี่ยจะมานอนเฝ้าสวนทุเรียนข้างบ้านเขาเป็นประจำ วันเกิดเหตุเห็นประดิษฐ์เดินเข้ามาคุยกับผู้ก่อเหตุก็คือคุยกับอวยพรในบ้าน แล้วตอนนั้นครับอวยพรหลอนกัญชาขึ้นมาคิดไปเองว่าประดิษฐ์จะเข้ามากินลูกชายเขา หลอนไปได้อะไรขนาดนั้น ประกอบกับว่าอวยพรบอกได้ยินเสียงกระซิบดังก้อง โอ้ย
พระเจ้าสั่งให้ลงโทษประดิษฐ์เขาก็เลยอ้าวพระเจ้าสั่งมานี่วิ่งไปเอามีดพระในบ้านไปล็อกคอประดิษฐ์ครับแล้วเอามีดปาดคอจนเลือดสาดเลยขณะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมประดิษฐ์ยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะพยายามวิ่งหนีออกมาสุดท้ายนี่วิ่งหนีออกมาได้ไม่เท่าไหร่ครับไปล้มฟุบลงแล้วเสียชีวิตอยู่
พรครับ ในสวนก็จะมีขนำไว้ให้ประดิษฐ์เนี่ยนอน
แล้วช่วงเช้าวันเดียวกัน ตัวคุณอาจารีนะอาของผู้ตายเนี่ย
ยังเข้ามาเยี่ยมหลานเอาของกินมาฝากแล้วบอกให้หลานเนี่ย
กลับไปอยู่บ้านได้แล้วเดี๋ยวจะให้คนอื่นสลับมาเฝ้าแทน แต่
หลานซึ่งก็คือประดิษฐ์ ก็บอกว่าจะขอเฝ้าอีกวันหนึ่งนะ ค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมฮะได้เฝ้าแค่วันเดียวเสียชีวิตเลยครับแล้ว
ปกติหลานชายก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับอวยพรคนก่อเหตุ
เลยเพราะรู้ว่าอวยพรเนี่ยชอบเสพยาแล้วก็เสพกัญชา
ไม่นึกว่าจะหลอนถึงขั้นมาปาดคอแบบนี้ครับ